มาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของคนสู้ชีวิตกันบ้าง
ไปทำความรู้จักกับคุณยายเพ็ญนะคะเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งสู้ชีวิต
บอกเลยว่าชีวิตของยายเพ็ญเนี่ยโหต่อสู้กับอุปสรรคมากมายนะ
ห้องเช่าก็ต้องเซ้งหาเงินมาใช้หนี้
จักรยานยนต์หลานสาวก็โดนยึด
เส้นทางชีวิตของยายเพ็ญจะเป็นยังไงติดตามกันเลยกับช่วงคนสู้ชีวิต

ก็ไม่มีก็ต้องไปกู้เข้ามา
แต่ตอนนี้ ลำบากมากเลย
แบบทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องลำบากอะไรอย่างนี้
ทำงานบริษัทค่ะทำสามสิบกว่าปี
บริษัทเขาย้ายค่ะย้ายไปไกลปากน้ำ
ก็มาช่วยน้องแฟนขายกับข้าว
แล้วก็เลิกจากน้องแฟนก็มาทำกับข้าวขายเอง
เรามีทุนมีอะไรเยอะไหมตอนนั้น
เมื่อก่อนนะพอมีนะตอนนั้นขายดี
มาช่วงหลังเนี่ย เป็นหนี้ค่ะ
ของมันขายไม่ดีทุนมันก็ไม่มี

พอกู้มาแล้วเป็นหนี้เขาสี่หมื่นกว่าก็เลยต้องเต็งห้องเต็งห้อง

ตื่นตีสี่ก็ไปตลาดก็ประมาณตี
แล้วกลับมาก็มาจัดของที่ร้าน

มันแล้วแต่ของเหลือน้อยเหลือมาก
แล้วมีช่วงไหนที่คุณยายไม่มีเงินที่จะไปลงทุนอะไรบ้างไหมครับ มี เนี่ยใครยืมคนเนี้ยที่ชื่อติ๋มอะแต่ยืมก็ทีส

แล้วพอขายได้ก็คืนเขาขายไม่ได้ก็ของ
มันก็เหลือก็เราก็ขายตรงนั้นไป
ถ้าไม่พอแล้วก็เขาให้ยืม

ทีนี้บางทีคนสงสารเขาเก็บขยะมาให้อย่างนี้
ก็เก็บไว้ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้าน
อาหารนี้ก็ได้อยู่แต่มันก็ต้องไปหมุนอีก

ถ้าไม่มีเออขาดสองร้อยสามร้อยแก
ก็ไม่กล้ายืมเยอะหรอกยืมกับติมอะ
อยู่ตั้งแต่ขึ้นใหม่ตั้งแต่พศยี่สิบสองปลายปี
ก่อนนี้ก็มีคนขายเขาขายพวกไก่ย่างส้มตำ

แล้วเรามีเงินจ่ายไหมสามร้อย
ต้องพยายามบางทีก็ต้องเอาเงินผู้สูงอายุมาจ่าย

ปกติเดือนหนึ่งคุณยายต้องต้องจ่ายอะไรบ้าง ค่าไฟค่า

เจ็ดร้อย น้ำก็เดือนละร้อย เราเคยมีเหตุการณ์ไหนที่แบบเราไม่มีเงินเลย
เคยมีตอนนั้นติดเขาทั้งหมดสี่เดือน

พอเขาให้เราสี่เดือนแล้วให้เริ่มต้นใหม่
ทุกวันนี้ก็เครียดก็ยังเป็นหนี้แขกอยู่
ของมันก็ขายเงียบมันมาเงียบช่วงโควิดนั่นแหละ
เงียบมากเคยขายได้วันหนึ่งพัน

บางทีก็ไม่ได้ทุนไม่ได้ทุนของมันเหลือ
น้อยสุดก็ขายได้ก็ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อย
ยังไม่ได้ทุนเลยแต่ตอนนี้ ลำบากมากเลย
แบบทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องลำบากอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดขอได้หนึ่งอย่างเดียวอยากขออะไร

ก็สู้ ที่เราจะทำอะไรได้ก็ทำให้สู้ไป
ถ้าเราไม่สู้มันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ต้องสู้มันก็ต้องมีสักวันหนึ่งอะเนาะ โอ้โห

สังเกตนะคุณยายถึงแม้จะลำบากขนาดไหน

มีรอยยิ้มแล้วแกมีแรงที่จะสู้ต่อไปในทุกวันเลยนะคะ
หรือใครที่จะอยากส่งกำลังใจอยากอุดหนุนคุณยายนะคะ
อุดหนุนอาหารตามสั่งของคุณยายได้นะ
คุณยายขายอยู่ที่ชุมชนคลองเตยแฟลต์สี่ถนน
นรงเขตคลองเตยกรุงเทพ
คุณยายเขาจะเปิดร้านขายอยู่ใต้ตึกนะคะ

อาหารตามสั่งฝีมือคุณยายอร่อยมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะ